เรื่องของเศรษฐกิจภาคใต้คุณอรรถวิชช์เชิญค่ะ โอเค

ผมก็เป็นห่วงเรื่องของยาง ปาล์มแล้วก็เรื่องผลไม้ อะ
ซึ่งผมกับคุณกรณ์เนี่ยเราวางโมเดลอันนึงเอาไว้เรื่องการที่จะปฏิรูประบบสหกรณ์
เราไปพูดง่ายๆตรงๆ คือไปลอกเลียนแบบมา
ซึ่งจะเป็นระบบเอ่อมันมีอันนึงนะครับ
เขารวมกลุ่มสหกรณ์ทั้งหมดเนี่ยแล้วเอาเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
เพราะผมคิดว่าระบบสหกรณ์ไทยเนี่ยต้องถูกผลักดันไปสู่การจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของยางปาล์ม แล้วก็เอ่อผลไม้ อืม
อันนี้อยากทำให้จริง เพราะเนื่องจากว่าขณะนี้เนี่ย
สหกรณ์ทำหน้าที่อย่างเดียวคือการปล่อยกู้ ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะทำให้เป็นการตัดคนกลางออกไปเยอะมาก
จากเดิมที่เกษตรกรจะขายเฉพาะแต่วัตถุดิบ ต่อไปจะเป็นการขายสินค้าเพิ่ม เติม ค่ะ
แล้วกำไรที่เขาจะได้เนี่ยไม่ใช่แต่เพียงแค่กำไรจากการขายวัตถุดิบ
แต่เมื่อมันถูกแปรรูปไปทุกแปรรูปเนี่ยเขากำไรจากการถือหุ้นในตลาดด้วย
ซึ่งอันนี้จะเป็นโมเดลที่ผมอยากทำมากในภาคใต้
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโครงการจำนำหรือประกันรายได้ก็แล้วแต่เนี่ย
มันปลายทางทั้งสิ้นนะครับ มันต้องทำมาตรการอื่นควบคู่
ฉะนั้นไอ้ที่บอกปลายทางเนี่ยต่างก็ใช้งบประมาณปีละหนึ่งแสนล้านทั้งนั้น นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นจำนำหรือประกัน เพราะฉะนั้นผมมองตรงนี้ว่า

วันที่โรงหีบปาล์มเขาปิดหมดทุกอันเนี่ย

ทันทีทันใดเนี่ยพ่อค้าคนกลางมันบีบเราไม่ได้

ระบบเศรษฐกิจภาคใต้ในพืชสามตัวนี้ครับ
มีใครจะเสนอเพื่อเปรียบเทียบนโยบายนี้ไหมคะ

โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้คือเรื่องของการปราบ โกง เชิญคุณชินวร

ขอประเด็น เศรษฐกิจปากท้อง
ซึ่ง ตามจริงควรจะออกตอน ที่ on air ทีวี ปรับปรุง ครับ ปรุงอะไร อะ

ราคายางราคาปาล์มราคาผลไม้ตกต่ำ

เกิดวิกฤตโควิดเกิดเศรษฐกิจถดถอย
ภาคปัดนั้นเรามีประกันรายได้ให้ส่วนต่าง
เอานวัตกรรมมาใช้ในการเพิ่มยาง
ตอนนี้กำลังแก้ไขพระราชบัญญัติกองทุนปาล์มน้ำมัน

เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ

เราจะกระตุ้นล้านล้านภาคใต้ก็ได้ด้วย
แต่ว่าจุดสำคัญในภาคใต้
หรือแม้แต่ในประเทศไทยคุณจอมฝัน

ดูแลเรื่องภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยแล้ว
สิ่งหนึ่งที่คนภาคใต้ต้องการมากนะ
ต้องการความเป็นธรรม มีสี่เรื่อง
คือสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจนี่ต้องเกิดขึ้นด้วย
หนึ่งต้องมีความชัดเจนโปร่งใส
นายกในนโยบายหรือในการดำเนินการ
นี่คนภาคใต้ชอบมาก ไม่ใช่เลือกปฏิบัติ อืม
ไม่เลือกผมไม่ให้ประมาณไม่มีในภาคใต้

ว่าตรงนี้ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นของตัวเอง

เราควรจะมีส่วนร่วมและไม่ควรแบ่งเป็นเสื้อเป็นควาย

ต้องเลือกตามทักษะความสามารถอย่างจริงจัง

ไม่อยากให้ใครมาเลือกปฏิบัติครับรักความเป็นธรรม
และประการที่สี่ก็คือว่า culture
ก็คือวัฒนธรรมองค์กร
ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากว่า
ในอนาคตเศรษฐกิจภาคใต้จะเข้มแข็ง

คนภาคใต้เองเนี่ยอยากจะเห็นวัฒนธรรมที่มีความเป็นธรรม
อยากเห็นวัฒนธรรมที่มีการแข่งขันกันโดยเสมอภาค
ตามกฎหมายในระบบนิติธรรม
คุ้มครองศักดิ์ศรีมนุษย์สิทธิและเสรีภาพของประชาชนครับ
เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเศรษฐกิจถึงแม้จะตกต่ำ

เพราะเขารู้ว่าเป็นการเกิดจากเศรษฐกิจโลกทั่วโลกมีเหมือนกัน
เพียงแต่รัฐบาลประคับประคองให้เดินหน้าไปได้เขาก็ดีใจแล้ว
แต่มาขายขันขายขวัญอย่างไงก็แล้วแต่
แต่ไม่เป็นธรรมไม่รู้จะแตกแยกหรือเปล่า

ผมคิดว่าคนภาคใต้จะไม่ยอมรับครับ

คือว่าคุณอรรถวิชช์คือประกันรายได้ประกันราคาไม่เอาเลยใช่ไหม

คือให้ระบบสหกรณ์เนี่ยสามารถจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้เนี่ย
มันเป็นการเดินหน้าสู่การเป็นเกษตรแปรรูป

มันจะถูกควบคุมเองโดยเฉพาะว่า
แบบนี้จะต้องเข้าไปประกันรายได้ยังไง

เป็น สี่ ปีที่ดูทั้งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

มันไม่ควรจะทำให้ราคาพืชผลทางเกษตร
เฉพาะยางตกต่ำได้ขนาดนี้นะครับ
ถ้าอย่างนี้พาดพิงแน่นอน คือถ้า
ถ้าอย่างนี้พาดพิงแน่นอนเลย คือ ว่าผู้ประกอบ อาอาอย่างนี้ครับ
ผมเนี่ยพาดพิงในตัวเรื่องอา
แต่ว่ามันน่าเสียดายเท่านั้นที่ผมขออนุญาต
ส่วนตัวเคารพกันก็เหมือนที่ผมพูดแล้วว่า

แต่พาดพิงในสาระสำคัญก็คือว่า
เหมือนกับว่าเป็นรัฐมนตรีเกษตรกระทรวงพาณิชย์

คุณอรรถวิทย์ราคายางราคาผลไม้เศรษฐกิจทั่วโลก

เกิดภาวะวิกฤตเศรษฐกิจแต่ว่าเรา ประคับประคอง แล้วทำไมราคาปุ๋ย มันไปอะครับอา

ผมถามว่าแล้วทำไมราคาปุ๋ยมันไปครับ

วันนี้คนร่ำรวยแบบคุณชีวิตอาจจะไม่เข้าใจ
แต่คนจนได้เพิ่มมา สองพันห้าร้อย บาท

มันเป็นตัวกำกับอยู่ภายใต้กระทรวงพาณิชย์นะครับ

ก็คือว่าพอพูดแล้วปุ๋ยราคาแพงราคายางตกต่ำ
คุณอติวิทย์ก็อ่านหนังสือ หนังสือพิมพ์ทั่วโลก
ผมอยากจะกราบเรียนที่ครับว่าเวลาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยนะครับ
ทั่วโลกราคาเกษตร สินค้าเกษตรตกต่ำคนบริโภคน้อย
แต่ราคาที่ผลิตจากโรงงานต้นทุนจะสูงเวลาเศรษฐกิจตกต่ำ
ผลผลิตจากโรงงานจะต้องแพงแต่สิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำก็คือว่า
รัฐบาลต้องประคับประคองที่เรียกว่าประกันรายได้
มันไม่ได้หรอกครับอาครับอาชินวรครับ ครับ
มันต้องถามว่าเราให้พ่อค้าคนกลางมันกำไรมากไปหรือเปล่า

อะ อะงั้นคุณอรรถวิชช์ใช้สิทธิ์ พาดพิงให้จบเพราะว่ามีท่านอื่นยกมือด้วยเชิญค่ะผมผม ก็ก็

เชิญเลยครับผม ผมช่วยครับ เชิญเลยครับ เพราะ เอา เอาอาจารย์ อาจารย์สมชัยหรือจะ ให้เขาเคลียร์กันให้เสร็จหรือว่าจะ ตั้งรายกลุ่มก็ได้นะคะผมไม่พลาดไม่พลาด
จะช่วยทะเลาะ จะช่วยทะเลาะนะครับ เพราะว่าอย่างนี้ครับ เอาเชิญเชิญเชิญ
คือผมคิดแบบนี้ว่าถ้าหากว่าใครเป็นรัฐบาล
แล้วคิดอย่างเดียวว่าราคาสินค้าเกษตรขึ้นอยู่กับตลาดโลก

วิธีการคิดก็คือว่าเราต้องดูครับ
ยางเนี่ยนะ เราคิดอย่างเดียวตอนนี้นะครับ

เนื่องจากว่าในโลกนี้ตอนนี้ผลิตยางได้น้อยลงกว่าเดิม

เพราะฉะนั้นประเทศไทยก็จะมีโอกาสขายยางราคาแพงขึ้น

ครับ อ่า
ยังไงต่อยังไงต่อยังยังไม่จบยังไม่จบคุณจอมขวัญ หันหน้ามาทางนี้ เสริมคุณอรรถวิชยังไม่เสร็จเหรอ?
ยังไม่จบ ยังไม่จบ นะครับ อ่าเชิญเชิญเชิญค่ะเชิญ โทษค่ะ ยังไม่จบครับ

ต้นทุนการผลิต ถูกไหมครับว่า
ทำอย่างไรจะทำให้ต้นทุนการผลิตมันต่ำลง

ปุ๋ยยาฆ่าแมลงพันธุ์ที่จะทำให้มีผลผลิตที่สูงขึ้น
สิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องคิด
ต้องคิดนะครับว่าทำให้ต้นทุนลดลง
อย่างที่สองคือทำยังไงให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
คือยางเนี่ยผมบอกว่าเป็นพืชประหลาดครับคุณจอมขวัญ
ปีที่หนึ่งถึงหกเนี่ยปลูกไม่ได้อะไรแล้วครับ
คือยังกรีดไม่ได้ ต้องลงเงินอย่างเดียว
ปีที่ เจ็ด ถึงปีที่ ยี่สิบสอง อันนั้นกรีดได้จึงจะได้มีน้ำยางออกมา
นี่คือเอ่อคือคือเรื่องของความมหัศจรรย์ของยาง
ตอนนี้ถามว่าแล้วทำยังไงที่จะทำให้การกรีด
แต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยมันมีน้ำยางที่มากขึ้นกว่าเดิม
นี่คือการเพิ่มผลิตภาพถูกไหมฮะ
หาวิธีการในการวิจัยยางต่างๆนะฮะ
ประชาธิปัตย์ไม่พลาดพิงไม่พลาดพิงขอโทษนะครับ
ก็เพียงแต่ว่าเอาละท่านก็อยู่ใน เรื่องพื้นที่ต่างๆเหล่านี้มานาน ไม่ใช่
แต่ทำไมล่ะครับไม่คิดในเรื่องราวต่างๆเหล่านี้
แล้วก็อย่างที่สามครับ หนึ่งเราบอกลดต้นทุนนะ
เพิ่มผลิตภาพนะสามคือทำยังไงให้ราคาที่สูงขึ้น
คำว่าราคาที่สูงขึ้นไม่ใช่รอตลาดโลก
ไม่ใช่เราบอกว่าคนอื่นเขาไม่มียางแล้วเราก็จะขายแพง
แต่ต้องคิดนะครับว่าเราจะทำยังไงให้ยางของเรานั้นมันมีคุณภาพ
หรือสามารถแปรรูปไปสู่รักษาการเพิ่มมูลค่าต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นได้
สิ่งนี้แหละครับผมคิดว่าเป็นวิสัยของคนที่จะเป็นรัฐบาล
เพราะบางคนก็อาจจะอยู่มานานครับก็คิดแบบเดิมๆมาตลอดเวลาไม่เคยคิดแบบ ใหม่ โอ้ ไป เนี่ยผม ไม่ผม ผมขอ ผมขอครึ่งนาทีครึ่ง นาที ครึ่ง นาที อะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอวน ขอวนไปทางคุณสิทธาก่อนเดี๋ยว รวบมาให้เดี๋ยวพี่ พี่ธีร เดี๋ยวเดี๋ยวมี เดี๋ยว

มันเป็นศูนย์พอดีไม่ต้องส่งออกไม่ต้องนำเข้า

แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชาวภาคใต้

พอถึงฤดูที่ผลผลิตปาล์มออกมาเนี่ย

แต่พอถึงเวลาก็อ้อมมาบอกว่าแล้วถ้าลดลงมา
เหลือ ห้า บาทล่ะ เหลือ สี่บาทห้าสิบ ล่ะ

ซึ่งควรจะได้กำไรโดนกดราคาครับ

พอเก็บเสร็จปั๊บพอถึงเวลาที่จะไปขายพอหมดฤดูปาล์ม

พอขาดตลาดกลายเป็นว่าลงหีบเอาออกมาขาย
ไปส่งออกอ้อมขายที่ไหนก็ไม่รู้เกินราคาควบคุม
แล้วพอประกาศออกไปคนก็ไปกักตุนน้ำมัน
พอกักตุนน้ำมันปาล์มก็เฮ้ยเดี๋ยวมันจะขาดตลาดเดี๋ยวมันจะแพง
เก็บสองเท่าสามเท่า กลายว่าต้องไปซื้อราคาแพง

ชาวบ้านขายไม่ได้ราคา ลงหีบได้กำไรมหาศาล
จากการที่ที่โกงราคาแล้วก็ทำให้ขาดตลาด
ทีนี้เอากลับมาใหม่ว่า พี่นวรพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในภาคใต้
เจ้าของโรงหีบน้ำมันปาล์มรวมไปถึงยางถึงอะไรเนี่ย
โอ้โหมันสนิทชิดเชื้อเป็นนายทุนให้พรรคด้วยเป็นอะไรด้วยเนี่ย มันกลายเป็นว่า

คนที่ลงคะแนนให้พรรคประชาธิปัตย์อะเขาเจอแบบนี้ซ้ำซาก
เมื่อกี้ผมถึงพยายามพี่พี่ยังยังไม่ต้องตอบ เดี๋ยวพี่ต้องตอบตรงนี้แหละ

เอ่ยชื่อต้องต่อย อ่า แล้ว
และผู้แทนชาวใต้ทั้งหมดด้วยว่ามันเกิดอย่างนี้มาตลอดชั่วนาตา
ปีมันควรจะแก้ไขควรจะทำอะไรได้แล้วครับ ก่อนที่มาคุณชินวรเดี๋ยวก่อนค่ะ

เวทีเชียงใหม่ที่พาดพิงเนี่ยเกือบ

เพราะฉะนั้นคือพาดพิงเอกชนให้น้อยนิดนึง
พูดได้แต่พาดพิงให้น้อยหน่อย

จากนั้นขอเป็นผม เสนอใหม่ ประเด็น ใหม่ประเด็น มี ได้ได้ เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อ
คุณ จอมขวัญและท่าน ผู้ฟังพี่น้องชาวใต้ ที่เคารพครับ ใหม่ ผมไม่ขัด แย้งใครผมก้าวข้ามความขัดแย้ง
คุณจอมขวัญและท่านผู้ฟังและพี่น้องชาวใต้ที่เคารพครับ
วันนี้ ถ้าราคายางราคาปาล์มต่างประเทศสูงกว่าประเทศไทย
ผมยอมรับ แต่คนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับพรรคประชาธิปัตย์ทุกสมัยแล้วครับ
พอออกมาพูดก็พูดแบบคุณสีทานี่แหละครับ
เพราะคนใต้เข้าใจครับ ว่าราคายางราคาปาล์มเนี่ย
มันเป็นอย่างไรในสภาพปัจจุบัน
และรู้ว่าไพ่ปัดเข้าไปช่วยยังไง
นายจุรินทร์เป็นคนป้องกันไม่ให้มีการนำปาล์มเข้ามา
ท่านจุรินทร์เอเปกก็ยอมรับใช่ไหมครับ
ส่งออกยอดเยี่ยมที่สุดครับ

ยัง และที่สำคัญผม
และที่สำคัญที่ผมอยากจะกราบเรียนนะครับว่า

เขารู้ว่าราคายางราคาปาล์มเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้าง ค่ะ
ถ้าครั้งไหนนะครับท่านจำไว้เลยรัฐบาลเนี่ยนะครับ
ครั้งไหนที่บริหารจัดการไม่ดีคนใต้จะออกมาประท้วง

แต่ว่าราคามันเป็นเพราะเศรษฐกิจโลก

บ้านไม่มีสวนปาล์มบ้านไม่มีสวนยาง

ทำไมตอนผมพูดเสียงตบมือมันดังกว่าพี่วะ
เนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ย คนใต้ คนใต้ ไม่รับไม่รับ

คุณสิทธา คุณสิทธา

โอ้น้อยโอ้น้อย

คุณอย่าไปเอาวัดเสียงเชียร์ที่พามา

คุณต้องวัดว่าคนใต้เขามีความรู้ความเข้าใจ
คนใต้เขามีศักดิ์ศรีอย่างไรครับ

ไอ้ที่บอกว่าผมพามานี่เงียบให้หมดนะ
ขอเสียงคนอื่นหน่อยที่ผมไม่ได้พามา
เอาอย่างนี้ นี่ เดี๋ยวก่อน เอ๊ะ

คุณ คุณ เพราะอะไร
คุณสิทธา คุณสิทธา

แต่คุณลองไปถามพี่น้องชาวนครศรีธรรมราช

ที่คุณชินวรยืนมาเก้าสมัยเนี่ย

พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชเขารู้ว่า
ถ้าพูดแบบเอามันใครก็พูดได้ครับ